แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
วินาทีที่จะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของแม่ปิง
จากจังหวัดพัทธลุงจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท

บาท ถ้าโชค

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

นี่ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เพลงสุดท้ายในอัลบั้มปกแดงคือเพลงอะไร

พ่อไข่เลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งโชคดี

ถ้าถูกข้อแรกนะครับห้าพันบาท
ทั้งนี้และทั้งนั้นเราไม่อยากให้ผิดแม้แต่ข้อเดียวนะฮะ

โชคดีเหมือนดังเพลงหรือไม่นะครับ

โชคดีจริงเลยนะครับ

วางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ

เพลงที่สามเคยรักฉันบ้างไหม

และเพลงที่สิบโชคดีครับ

เหรอครับโชคดีเนี่ยชอบไหม
ไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันลาจากกัน

พัทธลุงได้รับเงินไปต่อชีวิตอยู่ที่

จากข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ
จากเรื่องความรู้ชั้นอสามครับ

ในภาพมีรูปวงกลมและวงรี

ถูกไหมลูก ถูก

ถูก
ถูกครับ
เก่ง เก่งไหม
ปิงทำไมครับรู้สึกยังไง
ตื่น

เอาละครับเพราะฉะนั้นเด็กน้อยก็ทำไปได้ด้วยนะครับ
ถือว่าครอบครัวของแม่ปิงผ่านไปแล้วครึ่งทางสองข้อนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ความสุข

เรื่องโรงเรียนวัดบ้านน้ำตกครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวการ์ตูนปลาฉลามสีใด

น้องมะปลางเลือกตอบตัวเลือกที่สามสีส้ม

ถูกไหมน้องถูกหรือเปล่าลูก

ถูก
ถูก
หนึ่งแสน

ผิด

เป็นไรไหมคะ
ไม่ได้ใช่ไหม เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ร้อง ไม่เอา ไม่เป็นไรลูกแม่ไม่ได้ว่าอะไร

จากสีส้มหนูเลือกสีอะไรลูก

ที่มันไม่มีอยู่ในนั้นนะลูกนะ

จากพัทธลุงนะครับพลาดไปหนึ่งข้อ

เอาใจเชียร์กันนะครับมาลุ้นกันต่อกับ

จะสามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่

พร้อมขายใส่กล่องนะครับ

ภายในเวลาสามนาที
ครอบครัวแม่ปิงทำได้

ไม่ได้ครับ
เรากำหนดว่าสามนาทีนะครับแต่ใช้เวลาไปทั้งหมด
นาทีสิบหกวินาทีครับ
มันหกไปซะหนึ่งกล่องคุณผู้ชม
ผมว่าตรงนั้นก็น่าจะมีผลกับเวลาพอสมควรเลย
เอาละผ่านไปแล้วถือว่าเราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว
มาใช้โอกาสแล้วนะพ่อเนาะแม่เนาะ
ครับครอบครัวของแม่ปิงจากจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ตอนนี้คว้าทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ปิงเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้คิดว่าจะนำไป

อยากจะพาน้องไปหาหมอก่อน

น้องปามค่ะอยากให้หมอตรวจดูว่า
เซลล์สมองน้องที่เสียไปเยอะไหมอะไรแบบนี้ค่ะ จากที่ผ่านมาเราไม่กล้าที่จะอุ้มน้องไปโรงพยาบาล ค่ะ
เพราะว่าในเรื่องค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
วันนี้นะพ่อลูกด้วยนะลูก
ถือว่าเรามาเปิดดวงกันนะครับ
แล้วก็มาใช้โอกาสที่มีอยู่ตรงหน้าแล้ว

ขอให้จับมือและสู้กันแบบนี้
ผมเชื่อว่าต้องผ่านไปได้ นะครับ
ปิงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอย่างที่ผมบอกไงครับว่า
วันนี้เรามาเกมต่อชีวิตเราได้ทุนไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย
พาน้องไปหาหมอแล้วก็ค่อยขยับขยาย
อย่างเช่นจะทำอะไรก็ได้อยู่ที่บ้าน
ให้มันงอกเงยขึ้นมาเป็นสักหนึ่งอาชีพนะครับ

โชคชะตาก็ไม่ได้ทำร้ายเราไปตลอดชีวิตเช่นกัน
โอกาสในวันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของครอบครัวแม่ปริง
เพราะกำลังใจจากคุณผู้ชมที่

เพื่อต่อชีวิตให้กับครอบครัวของแม่ปิงนะฮะ

วันนี้สู้ต่อเนอะ

ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับ

ค่ะ

แล้วที่ขาดซะไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจ
ให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์

วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อน

นี่ถามใครถามแม่ปิงใช่ไหมถามแม่ปิงป่ะ

ไม่รักจะหกคนเหรอไข่

ไม่ไม่หกแล้วนะ